พระเดชพระคุณพระธรรมวิสุทธาจารย์อาจารย์สิทธิ
โรงเรียนที่สามเป็นโรงเรียนบ้าน
ห้วยโรงเรียนบ้านไก่นา

กองบริหารงานกลางจำนวนสองทุนขอกราบเรียนเชิญกราบเรียนเชิญค่ะ ชีวิต

สุข ไม่ อาจารย์บรรยงคุณแสงเป็นอย่างสูงค่ะ โรงเรียนที่ หก โรงเรียนบ้าน บอกพศ.

สิบ สามเณรเกียรติชัย เกียรติศักดิ์ชัย เกศโสภา
เด็กหญิงสุนิตาวิชาพรหมา

เรียนโคกนางงาม

ห้าทุน
เอานี่ถอดดูนี่
สวัสดีครับ

อยู่กับต้นตาล

ไป อ่าอันนี้ห้าม เด็กชายภานุเดชเก